แท็กซี่เปิดทางก่อนเตะตัดขาเลย
แท็กซี่เปิดก่อน ไปเตะตัดขาเขาก่อนแท็กซี่เตะเขาก่อนเลยเหรอ
รายเดอร์เขาก็ไม่ยอมเขาก็เซนิดนึงนะฮะ
สุดท้ายลุกขึ้นมาชุนละมุนชกต่อยกันนะฮะ
ฝ่ายคนขับแท็กซี่เองล้มหงายไปเองบาดเจ็บเล็กน้อย
แล้วรายเดอร์เขามีมีดนะฮะเอามีดออกมาถือ
เกือบจะจ้วงโดนพุงโดนท้องคนขับแท็กซี่อยู่แล้ว
นะแต่โชคดีมีพี่เสื้อดำเขาลงไปห้ามเอาไว้ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าปั๊มแห่งหนึ่งบนถนนกาญจนาพิเศษ
แถวโรงเรียนเทพศิรินนนทบุรี
นะฮะเราก็เห็นคลิปนี้ทีมข่าวก็ติดต่อสอบถามไปยังชาย
เสื้อดำที่เป็นคนไปช่วยห้ามเนี่ยนะฮะเป็นพลเมืองดี
คุณแจมบอกว่าโอ้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานตอนสี่โมงเย็น
ผมขับรถไปเจอเขากำลังยืนทะเลาะกันอยู่เลย
จอดรถอยู่ก็เลยลงไปห้ามให้แฟนถ่ายคลิปเอาไว้

แต่ผมมาลงไปห้ามเขานะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
แท็กซี่เนี่ยไปปาดหน้ารายเดอร์เพราะแบบชะแวบจะไปรับผู้โดยสารที่ฝั่งซ้ายมือ
รายเดอร์เขาขับผ่านมาก็โดนปาดหน้าก็เลยลงมา
รายเดอร์บอกว่ารถเกือบล้มยืนด่ากันโต้เถียงกันสักพัก

แต่สุดท้ายก็แท็กซี่ไปเตะตัดขาเขา

คุณแจมเห็นท่าไม่ดีฮะก็เลยพยายามที่จะห้ามทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายก็เลยได้แค่เตะต่อยกันไม่มีการแทงกันคุณผู้ชม
ไม่ควรติดใจแล้วครับพี่ไปเปิดเขาก่อนทีเผลอด้วย อ่าตัวเองไปติด

สุดท้ายเหตุการณ์นี้ก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงบานปลายไปมากกว่านี้
แต่ถ้าเกิดมีสติเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
ใช่ฮะการปาดหน้ามีกันแทบจะทุกวินาที
สติของเราเท่านั้นที่จะคงอยู่ได้นะฮะ